คุณผู้ชมครับเขาว่ากันว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร
ไม่ว่าจะอายุแค่ไหนก็มีความรักได้
ใครที่เป็นโสดไม่ต้องห่วงนะวันหนึ่งคุณอาจจะเจอความรักก็ได้
มันมีเรื่องราวความรักของรุ่นพี่กับรุ่นน้องในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
รุ่นพี่เป็นผู้ชายอายุแปดสิบเอ็ดปี
รุ่นน้องเป็นผู้หญิงอายุหกสิบเจ็ดปี
เขาคบกันในโรงเรียนผู้สูงอายุสุดท้าย
ตกลงปงใจแต่งงานกัน

ไปดูกันหน่อยนี่นี่คือขบวนขันหมากน้องมิ้น
นี่คือขบวนกลองยาวพร้อมนางรำเสื้อผ้าสีสดใส
เป็นขันหมากของนายสนมล่าสวยเป็นเจ้าบ่าวอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้วครับ
เขามีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันแต่งกายเป็นชุดนักเรียนดูดูนักเรียน

มาร่วมขบวนแห่ขันหมากไปสู่ขอเจ้าสาวคือนางสมใจห่างสูงเนินอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นรุ่นน้องในโรงเรียนเดียวกัน

สร้างความฮือฮาให้กับคนที่ไปร่วมงาน
ใครจะเชื่อครับอายุขนาดนี้แล้วยังพบรัก
ก็ความรักมันไม่ได้เข้าที่ตัวเลขไง
มันไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องอายุเท่าไหร่
ใช่นี่พอแห่ขันหมากไปถึงหอประชุมโรงเรียนผู้สูงอายุ
องค์การบริหารส่วนตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ก็ต้องผ่านประตูเงินประตูทองก่อนนะตามประเพณีของภาคอีสาน

หน้าตาเหมือนแค่หกสิบนะดูดิ

ต้องบอกแบบนี้งานนี้ไม่มีสินสอด
แต่เจ้าบ่าวเนี่ยมอบสร้อยคอทองคำเส้นใหญ่สวมคอให้กับเจ้าสาว

ไม่ต้องมีสินสอดฉันไม่ต้องการนะครับ
เจ้าบ่าววัยแปดสิบเอ็ดปีบอกว่าดีใจมาก
ดีใจที่อบตนาผู้จัดงานแต่งงานให้
เขาเองเป็นพ่อม่ายลูกสองแล้วไม่ได้เป็นโสด
รู้จักกับเจ้าสาวอายุหกสิบเจ็ดมานานแล้วครับนะฮะ
อยู่กันคนละหมู่บ้านห่างกันแค่หนึ่งกิโล
แต่ไปรู้จักกันสนิทกันเพราะไปเข้าโรงเรียนผู้สูงอายุ

ไปทำกิจกรรมทำนั่นทำนี่ก็เลยรู้จักกัน
รักไข้ชอบพอกันนะครับ

คบหาดูใจกันหลายเดือนเหมือนกันนะ

แล้วก็ตกลงโปรงใจจะร่วมใช้ชีวิตด้วยกัน
คำถามคือลูกเขาว่าอะไรไหม

เพื่อความสุขของพ่อของแม่เขาก็เปิดทางให้เพราะต่างคนต่างไม่มีใครนะครับ
เจ้าสาวเขามีลูกมาสามคน
เขาบอกว่าเขาประทับใจฝ่ายเจ้าบ่าวเพราะว่า
เป็นคนดีคุยสนุกไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับ
หลังเสร็จสิ้นพิธีบายศรีสู่ขวัญ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีก็เป็นประธานให้
แล้วก็ซิบถามซิถามเจ้าบ่าวซิ

บอกลูกหลานหน่อยซิทำไมถึงยังเตะปี๊บดังอยู่หรือเปล่า
แบบนี้เจ้าบ่าวหัวเราะแล้วไม่ยอมบอกเคล็ดลับ

ที่แบบว่าแม้มาถามแบบนี้ฉันก็เขินสิ
เออยังเตะปี๊บดังหรือเปล่า

จะไปถามที่ไหนแล้วพี่ก๊อฟก็เรื่องของเขา
เจ้าบ่าวอายุแปดสิบเอ็ดนะ
รัฐทีวีขอแสดงความยินดีด้วยน่ารักจริง
ความรักมันเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่เวลาไหนก็ได้

แต่มันก็ต้องมีขอบเขตในกรอบของความถูกต้องในศิลธรรมจริยธรรมประเพณี
นะครับ ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือของเราด้วยนะคะอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรค่ะ ครับ